ที่จังหวัดฉะเชิงเซานะคะมีเหตุที่แรงงานหนุ่มชาวพม่า
ขับรถตักดินหลังจากเลิกงานจะกลับบ้าน
แล้วระหว่างทางเนี่ยรถเสียหลักตกคูน้ำข้างทาง
รถทับร่างของเขาทำให้จมน้ำเสียชีวิตนะคะ
ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆจากรายงานนี้ค่ะ
กู้ภัยพนมสารคามใช้รถเครนยกรถตักดินขึ้นมาจากคูน้ำข้างทาง
หลังมีชาวบ้านพบจมอยู่ในคูน้ำในพื้นที่หมู่สิบ
ตำบลแปลงยาวอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เมื่อยกขึ้นมาบนถนนพบศพชายอายุ สามสิบห้า ปีแรงงานชาวเมียนมา
ทำงานอยู่ฟาร์มค้าข้าวจมอยู่ในน้ำจึงนำศพขึ้นมาตรวจสอบ
ต่อมาเจ้าของฟาร์มค้าข้าวซึ่งเป็นเจ้าของรถตักเดินทางมาถึงเปิดเผยว่า
บ่ายสองของเมื่อวานนี้ผู้ตายขับรถตักดินออกจากฟาร์มด้านใน
เพื่อที่จะออกไปที่ฟาร์มอีกแห่งโดยใช้ถนนเส้นทางดังกล่าว
ก่อนจะหายตัวไปจึงช่วยกันออกตามหา
กระทั่งมาพบรถตักอยู่ในคูน้ำข้างทางและทับคนงานเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าขณะเกิดเหตุอาจมีฝนตกลงมา
ทำให้ผู้ตายไม่ทันระวังแล้วรถเสียหลักตกไหลทางที่มีความชัน
ก่อนจะพลิกคว่ำตกลงไปในคูน้ำทับคนขับจนเสียชีวิต
เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์บนถนนสายบึงพระวัดลม
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนวัดพริกอำเภอเมืองพิศนุโลก
จุดเกิดเหตุอยู่ก่อนถึงสามแยกวัดลมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบกลางทุ่งนาข้างทาง
มีรถกระบะสี่ประตูอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ล้อรถด้านหน้าหลุดใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ถูกชนพังเสียหาย
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางปวีนากลิ่มเพชรอายุ สี่สิบแปด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่บนถนน
สภาพศพมีแผลฉีกขาดที่ศีรษะแขนและขาหักทั้งสองข้าง
คนขับรถกระบะเป็นหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปีมีอาการแน่นที่หน้าอกจากแรงกระแทก

ก่อนเกิดเหตุนางปวีนาผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์
กลับจากซื้อข้าวที่ตลาดบึงพระและกำลังกลับบ้านพัก
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลนสวนก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ที่จังหวัดตรังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนประสานงากับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีดำ

แล้วมุดเข้าไปใต้ท้องรถพังยับเยิน

และมีน้ำมันหล่อลื่นไหลเจิงนองบนพื้นถนน
ระยะทางยาวกว่า ห้าสิบ เมตร
ตรวจสอบภายในรถกระบะพบนายเพิ่มศักดิ์เขี้ยวแก้วหรือช่างแป๊ะ
อายุ สามสิบเก้า ปีช่างซ่อมรถเต็นท์มือสองเสียชีวิต
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมาด้านนอก

จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทรัพย์ว่าก่อนเกิดเหตุรถกระบะขับมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักหมุนตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
คนขับพยายามประคองรถขึ้นมาบนถนน

จนมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดชายภูมิเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกัน

ในพื้นที่บ้านน้องไผลล้อมตะบนกุฎตุ้มอำเภอเมืองชายภูมิ
ทำให้รถกระบะฟอร์ดสีบรอนเงิน

เมื่ออาการดีขึ้นเจ้าหน้าที่จะเรียกให้ปากคำในภายหลัง